คุณผู้ชมคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะที่เป็นเจ้าของห้องเช่าอยู่ที่อุตรดิตถ์ค่ะ
ได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็บรรยายเอาไว้นะคะบอกว่าโอ้โหคนเช่าห้องเนี่ย
ทิ้งของเอาไว้ให้ดูต่างหน้าแบบนี้ค่ะครับไม่จ่ายค่าเช่าด้วยนะคะ
แล้วก็ออกไปเลยนะคะนี่คือกองขยะที่ทิ้งเอาไว้ภายในห้อง
แล้วขยะแต่ละอย่างเนี่ยนะคะโอ้โหส่งกลิ่นเหม็นเน่าออกมา
คนที่โพสต์เนี่ยค่ะบอกว่าขอลงภาพไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะ
โอ้โหดูสิ ทำหอพักมาหลายปี ยอดแย่ก็ห้องของน้องแป้งนี่แหละ
นี่ค่ะดูขยะนะคะคือของกินที่มันเน่าแล้วอะคุณภาคภูมิ
เสื้อผ้ากองเต็มห้องแล้วมีผ้าอนามัยใช้แล้วนะคะ
มีถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วนะคะ มีกลิ่นปัสสาวะ อุ้ย
โอ้โหห้องน้ำเนี่ยกลิ่นเน่ามากหนีไปไม่จ่ายค่าห้อง
แล้วทิ้งของเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
วันนี้ถ้าเกิดคือเขาถ้าเขาจงใจทิ้งอย่างนี้ก่อนจะไปอย่างนี้นะฮะ

ห้องน้ำนี่ดูห้องนอนนอนตรงไหนคะ
แต่ถ้าทิ้งคราวเดียวแล้วก็หนีไปเลย
สะสมมาจากไหนถึงเอามาทิ้งขนาดนี้
คำถามคือถ้าทิ้งคราวเดียวไม่รู้จะแกล่งจะอะไร

คุณเอาอะไรมาทิ้งเต็มห้องขนาดนี้

ของเน่าเอยอะไรเอ่ยอาหงอาหารเนี่ยนะคะ
เจ้าของห้องเช่าบอกว่าเห็นแล้วแบบหงายหลังเลยนะคะ
ต้องจ้างคนมาทำความสะอาดต้องเสียเงินต้องเสียเวลา
กว่าจะทำความสะอาดให้กลับมาเหมือนเดิมเนี่ย

เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่หอพักนี้นะคะ
หอพักธิรดาฮิวอยู่ในตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์

นางสาวธิดาภาสกรวิวัฒน์อายุสี่สิบสองค่ะ
ก็พาทีมข่าวของเราไปดูห้องน้องแป้ง
เจ้าของหอพักเขาบอกนะคะว่าโอ้โหน้องแป้งนี่แหละที่เช่าห้องอะนะคะ
อยู่ชั้นสองนะคะตอนนี้เก็บกวาดไปแล้ว

แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมเจ้าของหอพักบอกว่า

พอแม่บ้านมาทำความสะอาดนะ

แล้วต้องล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ
นี่คือเศษซากที่แม่บ้าน

แอร์ต้องล้างต้องเปิดหน้าต่าง
ให้ระบายอากาศระบายกลิ่นนะคะ
นางสาวธิดาเจ้าของหอพักบอกว่า

เป็นผู้หญิงอายุแค่ประมาณสักยี่สิบอะค่ะ

ที่ผ่านมาไม่เคยค้างค่าเช่า
ค่าเช่าเดือนละสองพันห้าร้อยบาท
จนมาถึงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว

หอพักก็ติดตามทวงถามมาโดยตลอด

คือห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เอากุญแจสำรองเปิดเข้าไปดูในห้องพัก
โอ้โห อึ้งสิคะ

ทุกคนที่ทำหอพักก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้อยู่แล้ว

แต่ว่าตอนนี้ยังสงสัยว่า
เขาเขาป่วยหรือเปล่า หรือว่าเขาเขามีพฤติกรรมแบบนี้เราเรา
ไม่รู้เขาเป็นยังไงเขากินอยู่แบบนี้ทุกคนต้องมีคำถาม
ใจว่าเขาทำไมเป็นแบบนี้เขาคิดอยู่ยังไงค่ะ นี่ค่ะอย่าง
เจ้าของห้องเช่าบอกนะคะบอกว่าฝากไปถึงน้องแป้งหน่อย
หนึ่งคือไม่ได้โกรธนะไม่ได้โกรธแต่เป็นห่วงเพราะไม่
รู้ว่าหายไปไหนเป็นผู้หญิงด้วยอายุยังน้อยด้วย
ไม่รู้ว่าป่วยหรือเปล่าเพราะเขามองว่าถ้าเป็นคนที่ไม่
ป่วยอะไรทำไมอยู่ในห้องที่แบบขยะมันเต็มขนาดนี้ค่ะ
เจ้าของห้องเช่าก็เลยบอกว่ามีอะไรติดต่อกลับมานะมี
อะไรให้ช่วยก็พร้อมจะช่วยนะอืม